นี้กันหน่อยคือจับกลุ่มตั้งวงกันเป็นประจำ

เป็นกลุ่มของคนเร่ร่อนสุดท้ายแทงกันเองคุณ
ทำให้มีคนนะถูกแทงเลือดนองพื้นแบบนี้เลือดอาบ

คว่ำหน้านะคุณ เหมือนเสียชีวิตไปแล้วใช่ค่ะ

ครับ เจ้าหน้าที่กู้ชีพกู้ภัยมาจับชีพจร

ปั๊มหัวใจกันประมาณยี่สิบนาทีคุณ
ปรากฏว่าคนที่ถูกแทงฟื้นขึ้นมาได้
เขาบอกว่าตายแล้วฟื้นหรือเปล่าเนี่ยนะฮะ

ก็พร้อมกู้ชีพโรงพยาบาลประมาธิบดีสมุทรปราการนะฮะ

เขาถูกแทงบริเวณสีข้างฝั่งขวา

ไหลนองเต็มร่างไหลนองเต็มพื้นเลยนะครับ
คว่ำหน้าหมดสติอยู่ใต้อาคารอเนกประสงค์
ตรงวัดบางฉลงนอกที่อำเภอบางพลีจังหวัดสมุทรปราการนะครับ

มีเพื่อนของนายนัทธวุฒิคนเจ็บ
ซึ่งเป็นคนเร่ร่อนตั้งวงกินเหล้าอะไรอยู่เหมือนกันนะฮะ

แล้วเขาก็บอกโอ๊ยรีบหน่อยรีบหน่อย
บอกเจ้าหน้าที่นะรีบหน่อยรีบช่วยเพื่อนผมหน่อยนะครับ
แต่ตัวเขาปฏิเสธว่าเขาไม่ได้เป็นคนทำ
เขาบอกว่าตอนเกิดเหตุเขานอนหลับอยู่
ก็หลับอยู่ตรงนี้แหละใกล้วงเล่านี่แหละฮะ
พอตื่นขึ้นมาเห็นว่านายนัทธวุฒิถูกแทงหมดสติไปแล้ว
ก็เลยตะโกนขอความช่วยเหลือจากชาวบ้านครับ
ส่วนคนที่ก่อเหตุน่าจะเป็นคนในวงเดียวกัน
ก็คือนายบอมนายบอมเป็นเพื่อนที่อาศัยอยู่ตรงแถวนี้
เป็นชายเร่ร่อนเหมือนกันนะครับ

เขาไม่ได้เกี่ยวข้องกับการแทงเลยนะครับ
แล้วก็ไม่เห็นเหตุการณ์ด้วยเพราะเขาหลับอยู่นะครับ

เจ้าหน้าที่ใช้เวลาปั๊มหัวใจประมาณ ยี่สิบ นาที

กลับมามีชีพจรปกติลืมตาแล้วก็พูดคุยได้

เจ้าตัวบอกว่าก่อนหน้านี้นั่งดื่มเหล้ากับนายบอม

พอเมาได้ที่กันแล้วนายบอมก็คุยโวโอ้อวด
ว่าเป็นเจ้าหน้าที่อาสานะฮะมีอำนาจจับกลุ่มเขา
ตัวของนายนัทธวุฒิเองก็เมาได้ที่เหมือนกัน
ก็เลยตอบกลับไปว่าแกเป็นอศเท่านั้นเอง
แต่ข้าเป็นถึงสารวัตรใหญ่กว่าอศอีก

ชักมีดดาบแทงเขาก่อนจะหลบหนีไปนะครับ
โอ้โหคุณเชื่อไหมเนี่ยว่าคนที่ถูกปั๊มหัวใจยี่สิบนาทีเนี่ย

ก็คือดูสภาพเขาก่อนหน้าสิ

ตอนแรกคือแบบโดนแทงจนเลือดกองฟุบคว่ำหน้า
ตอนนี้ให้การได้อะเนี่ยสภาพเขาอะค่ะ

แต่ถือว่าโอ้โหมีชีพจรขึ้นมา

แต่ทีนี้มันมีเรื่องราวของคนเร่ร่อนแถวนี้นะฮะ
เพราะว่ามรรคนายกของวัดนะครับ

แล้วก็คนกลุ่มนี้ก็เป็นชายเร่ร่อนอาศัยนอน

จะเดินขอเงินจากพระแล้วก็ชาวบ้าน

ซื้อเหล้ามาดื่มกินตรงนี้ตั้งวงกิน
กินทีไรตั้งวงทีไร
ทะเลาะกันเองทุกทีเป็นแบบนี้บ่อยครั้ง
ทำไมหน่วยงานถึงไม่แบบมาดูแลมาจัดการไปเนอะ

หน่วยงานช่วยมาดูแลหน่อยจะทำไงดีนะ

มีป้ายบอกไว้ว่าห้ามบุคคลภายนอกเข้ามาพักอาศัย
แต่สุดท้ายคนเร่ร่อนกลุ่มนี้ไม่ฟังฮะ

แล้วก็สร้างความเดือดร้อนให้กับชาวบ้านที่อยู่รอบข้าง

กินเหล้าทีไรตั้งวงทีไรเมาตีกันเองทุกที
ทีนี้ก็ต้องมีการตรวจสอบกันต่อนะฮะ
รวมถึงตามมือก่อเหตุด้วยนะครับ
ส่วนนี้น่าจะเป็นอาวุธที่ใช้แทงหรือเปล่า
เจ้าหน้าที่ก็ต้องนำไปตรวจสอบทั้งหมดนะครับ